ไม่มีการ ถามอะไรทั้งนั้นชาร์จป้าก่อนเลย
แล้วนายกก็ยังไม่มานะคะ
ตอนนั้นขณะนั้นนายกยังไม่ได้เดินทางมาถึงเลย
เขาก็บล็อกบล็อกบล็อกบ้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาบล็อกทั้งจมูกทั้งปากเราเพื่อไม่ให้เราตะโกนอะ
ก็รู้สึกเสียใจเนาะที่ที่นายกนายกอะเป็นคนของประชาชน
แต่ปรากฏว่านายกอะสัมภาษณ์ว่าเหมือนพวกเราอะเป็นเป็นเศษอะไรสักเศษหนึ่งที่
ซึ่งไม่สนใจก็ได้ทำไงก็ได้
ทำยังไงก็ได้ถึงเขาจะเป็นหรือเขาจะตายก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
ซึ่งวันนี้มันเป็นวันดีที่นายกอะมาตรงเนี้ย
ป้าก็อยากจะเจอและอยากจะฝากท่านไว้
ก็คือแค่เนี้ยก็มีตำรวจผู้ชายสองคนเข้ามา
เข้ามาหาป้าโดยแบบเหมือนประชิดตัว
ซึ่งทำป้าตกใจอะป้าก็บอกว่าอย่าเข้ามานะอะไร
ถ้าเข้ามาก็จะเหมือนว่าแบบ
เหมือนป้าดึงคอเสื้อป้าอยู่อะไรประมาณเนี้ยว่าแบบ
เหมือนว่าในลักษณะว่าถ้าถ้าเข้ามาเนี่ยป้าป้าจะร้องนะ
แบบประมาณนั้นแล้วก็คือมีการดึงคอเสื้อขึ้นมาเนี่ยค่ะ
แล้วก็เขาก็ให้เจ้าหน้าที่ผู้หญิง
เข้ามาโอบกรอบแล้วว่าใจเย็นนะป้า
อะไรทำนองเนี้ยเออไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แล้วก็ชาร์จเลย ค่ะไม่มีการ เอ่อไม่มีการเอ่อ ถามอะไรทั้งนั้น
ชาร์จป้าก่อนเลยแล้วนายกก็ยังไม่มานะคะ
ตอนนั้นขณะนั้นนายกยังไม่ได้เดินทางมาถึงเลย
ลักษณะการที่เขาอุดอุดจมูกอุดปากป้าน่ะ
มันทำให้ป้าน่ะมีวูบไปชั่วหนึ่ง
ตอนที่ล้มลงอะค่ะก็ก็เหมือนว่าเรามีความรู้สึกว่าเรา
หายใจไม่ออกแล้วมันก็เลยเหมือนวูบลงไปอะค่ะ

คือหมายถึงว่าเขาชาร์จคุณป้าเสร็จปุ๊บคือเขาปิดปาก ปิดปากเลย
ค่ะเอ่อมันเป็นการชาร์จที่แบบคือ
เขาบล็อกเขาบล็อกทั้งจมูกทั้งปากเราเพื่อไม่ให้เรา
ซึ่งรูปร่างป้าเนี่ยก็คือเป็นคนตัวใหญ่
มันจะไปสู้แรงผู้ชายกับผู้หญิงสองสองสามคนได้เหรอ

ข่มขู่ป้าว่าห้ามเรานะอะไรอย่างเงี้ยคือตะเบงเสียงใส่ป้าไง
ป้าก็เลยโมโห คือตอนตอนนั้นน่ะป้ามีโมโหแล้วเออป้าก็ตะโกนตะโกนด่ามัน
เป็นจังหวะที่ที่ป้ากำลังเหมือนเราจะไม่มีแรงแล้วเราจะหมดหมดลมหายใจอะ
แล้วแล้วแล้วเขาก็แบบเหมือนเอา เอาบังเอาไว้บังเอาไว้เพื่อไม่ไม่ไม่ให้แบบ
ไม่ให้ไม่ให้เห็นภาพที่ว่าเขากระทำรุนแรงกับเราอะคือ คือมันมันเป็นการที่แบบว่า
จะทำร้ายป้าโดยโดยที่แบบเขาจะรู้ตัวหรือเขาไม่รู้ตัวเราไม่รู้นะ
แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่ว่า เออพยายามบีบเราให้เราหายใจไม่ได้อะ
คือยังไงก็ได้แต่ว่าให้ให้เหมือนนายกผ่านไปอะ
เข้าไปโดยดีโดยที่ไม่สนใจประชาชนอย่างเราอะเขามีการข่มขู่ป้าในตอนที่อยู่ใน
ซอกแคบอะค่ะที่ตอนเอาร่มบังจะมีจะมีผู้ชาย
คนหนึ่งซึ่งเป็นตำรวจแล้วก็เอาเอาด้าน เอาด้านในอะเข้าด้านชื่อนะคะ
ป้ายแขวนคอเอาเข้าข้างในเพราะป้าพยายามมองชื่อเขาว่าเขาคือใคร
เพราะเขาพยายามทำร้ายป้าไง เขาทำยังไง เขาบีบแขนป้าแบบพยายามให้มันแบบ
ให้ให้แบบคือยังไงก็ได้ให้ป้าแบบซุดให้ได้เพราะว่าบีบทั้งสองมือสองข้าง
ในในในตอนนี้คือมือก็ยังบวมอยู่ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ เพราะว่านายกยังไม่มา
ก่อนจะเกิดเหตุชุลมุนเจ้าหน้าที่เข้ามาถึงตัวเราเนี่ยเรามีการแสดงสัญลักษณ์ชูมือหรือ ว่า ไม่มี ค่ะไม่มีอะไรทั้งสิ้นค่ะป้าเดินไปแล้วเดินอย่าง
ปกติเดินอย่างประชาชนคนธรรมดา ซึ่งจะแบบขอเข้าพบนายกแค่
นั่นเอง มันมีรายงานว่ามีภาพออกมาว่าลักษณะเหมือนคุณป้าเข้า

เอ่อใช่ป้าค่ะ เพราะว่าคือ

กับเขาอะมาเจอกันที่ตรงหน้าศาลาประชาคมนะคะ
ก็ไม่ได้นัดหมายกันเพราะว่าน้องเขาโดนไล่ล่ามา
ป้าก็ไปถามเหตุการณ์ว่าทำไมถึงโดนไล่ล่ามา
น้องเขาบอกว่าเอ่อตำรวจไล่ไล่ไล่ล่าเข้ามา เพราะว่าเขาอะไปชู
สามนิ้ว อ่า แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้เป็นการวางแผนหรืออะไรกันใช่ไหมคะ

เพราะว่าน้องเขา ก็ยังทำหน้าที่ที่ไลฟ์สดของตัวเองอยู่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกเสียใจเนาะที่ที่นายกนายกอะเป็นคนของประชาชน
แต่ปรากฏว่านายกอะเอ่อสัมภาษณ์ว่าเหมือนพวกเราอะเป็นเป็นเศษอะไรสักเศษหนึ่งที่
ซึ่งไม่สนใจก็ได้ทำไงก็ได้
ทำยังไงก็ได้ถึงเขาจะเป็นหรือเขาจะตายก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
ป้าป้าก็อยากบอกเอ่อถึงนายตำรวจทุกท่านนะว่า
ป้าเองป้าก็เข้าใจนะคะว่าตำรวจทุกท่านน่ะทำตามหน้าที่นะคะ
แต่ว่าจริงๆแล้วอะเราก็ควรมีความอรุ่มอร่วย
ในฐานะว่าป้าก็เป็นประชาชนที่เสียภาษีให้กับนายตำรวจ
หรือว่าให้กับข้าราชการทุกท่านน่ะที่ที่ ที่กินภาษีเราอยู่ทุกวันนี้นะคะ
อย่าทำร้ายประชาชนถึงขนาดนี้เลย เราก็คนไทยด้วยกันนี่แหละ
สำหรับคนบางกลุ่มที่เขาอาจจะคิดว่าคุณป้ารับเงินรับงานใครมาด่านายกหรือเปล่าเนี่ยครับ มีอะไรอยากจะบอกกับคนกลุ่มนี้ไหมครับ อ๋อค่ะก็อยากจะบอกนะคะว่าเอ่อ

ที่ที่บอกว่าป้ารับเงินหรือว่าอะไรนะคะ
ป้าก็ขอปฏิเสธเลยนะคะว่าป้าไม่ได้รับงานใครมาทั้งนั้น
ป้าทำไปด้วยใจจริงใจบริสุทธิ์ของป้านะคะ
ไม่มีการว่าเราจะไป ซ้ายหรือไปขวาเพราะว่าป้าต้องการพบนายก
เข้าไป
ไปเลยครับนี้นะครับ นักข่าวครับพอแล้วครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ครับ